คุณพรสวรรค์เนี่ยแกก็เลิกงานมา
เย็นค่ำหน่อยกลับบ้านจะอุ่นแกงกิน

ไฟลุกแล้วคลอกตัวเธอด้วย

ผิวหนังลอกแล้วอะ เนื้อไหม้อะ

คือนะตอนนี้ยังเหมือนกับโอเคไม่มีอะไรใช่ไหม

เป็นห่วงจริงเป็นห่วงพี่พรสวรรค์เนี่ย
บ้านแกอยู่ในหมู่บ้านพฤกษา เจ็ดสิบสี่ทับสองครับอำเภอเมืองสมุทรปราการ

เมื่อคืนนี้สามทุ่มครึ่งครับ ที่เห็นล้อมๆอยู่
มีเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงครับเร่งปฐมพยาบาล
พรสวรรค์ไกรจันทร์อายุสี่สิบสี่ปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนะ
ส่วนของร่างกายที่โดนโอ้โหนี่ต้องเอาน้ำราดก่อน
มีทั้งใบหน้าเขาก็โดน หัวแขนขาลำตัว
ดอม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โหแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการไป

ตอนไปถึงพี่พรสวรรค์ยังพอเล่าได้เล่าให้ฟังว่า
พอกลับจากทำงานตอนค่ำนะก็เข้าครัว
แล้วก็เอากับข้าวในตู้เย็นมาอุ่นครับ

ระหว่างหมุนวาวเนี่ยเกิดประกายไฟพลึบ
ดังสนั่นระเบิดบึ้มเลยฮะ
ทีนี้เปลวไฟลุกพลึบติดทั่วตัวเธอ
แล้วก็ข้าวของต่างในบ้านก็โดนไปด้วย

ในห้องครัวเนี่ยมีไอ้ถังสิบห้ากิโลกรัม
ถังนี้วางอยู่เจ้าหน้าที่รีบเข้าไปปิดวาวก่อน
แล้วก็เอาถังมาออกมาด้านนอกครับ

ซักผ้าอะไรก็โดนไหม้ไปด้วยเสียหายไปด้วยครับ

เพื่อนบ้านพี่พรสวรรค์อย่างพี่อำพลเทียนยุทธ์
เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นผมมานั่งเล่นอยู่ที่ร้านค้า
ห่างจากบ้านพี่พรสวรรค์สักห้าสิบเมตร

แล้วมีประกายไฟพุ่งออกมาจากในบ้านครับ

ผมได้ยินเสียงพี่พรสวรรค์ร้องขอความช่วยเหลือ

แต่พี่พรสวรรค์แกกระโดดออกมาทางหน้าต่างห้องครัว
พี่อำพลแกก็เลยไปพาพี่พรสวรรค์ออกมานอกบ้าน

ตอนนั้นในบ้านเนี่ยไฟยังลุกท่วมอยู่เลยนะ

ผมก็รีบนำถังดับเพลิงเข้าไปฉีดไว้
สาเหตุก็คาดว่าน่าจะเกิดจากแก๊สรั่ว

รบรบรบกวนขอดูภาพถังก๊าซอีกทีสิครับ
ถังก๊าซที่มีเขียนว่าถังก๊าซนี้หมดอายุเมื่อเมื่อไหร่เนี่ย

ถังนี่ฟรีสฟรีสภาพหน่อย

ผมอยากจะให้ดูตรงนี้หน่อยนะกลับบ้าน
หรือว่าตื่นเช้ามาดูถังบ้านตัวเองหน่อย

โอ้มันมันก็ต้องเอาไปเอาไป ทำมาใหม่ป่ะครับ

มันเป็นสาเหตุหนึ่งด้วยหรือเปล่าครับคุณผู้ชมฮะ
ลองดูนะครับอยากจะให้ตรวจสอบตรงนี้ด้วย
แล้วมันเกิดประกายไฟตอนหมุนวาวไง